ครับก็เป็นการประชุมตามวงรอบตามปกติ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับในการที่
จะให้เจ้าที่ตำรวจนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ก็คือในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย

ให้มีประสิทธิภาพนะครับนำเรียนว่าจริงๆแล้ว
แล้วหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจนะครับ
ก็คือในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย
ที่ผ่านมานะครับผมพูดเสมอๆว่า การชุมนุมนะครับ
จุดต่างๆที่มีการชุมนุมหรืออยู่ในบริเวณละแวกใกล้เคียง เดี๋ยวคงฟังในส่วนของการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับจากทีมงาน
แต่ว่าแน่นอนครับในการ ออกมาใช้ชีวิตตามปกตินั้น
นะครับก็คงจะได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย
อยากจะให้ได้ศึกษาในเรื่องเส้นทางนะครับที่ถ้าสามารถจะเลี่ยงได้ควรจะเลี่ยงนะครับ
ถ้าไม่มีความจำเป็นจะต้องมาในจุดที่
มีความเกี่ยวข้องก็อย่าอย่ามานะครับ เพราะว่าอาจจะมีผลกระทบในเรื่องของการจราจรแน่นอนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการใช้ผิว
การจราจรทางเท้าต่างๆต่างๆนี้นะครับก็ยัง
ฝากว่าผู้ที่จะมาชุมนุมก็อยากจะให้ศึกษาข้อกฎหมายด้วยนะครับ
ด้วยการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องคำนึงถึงกฎหมายตัวนี้ด้วยนะครับ
ในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการหรือว่าศูนย์ที่จะควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ จะตั้งศูนย์ที่ไหนที่นครบาลหรือว่าเป็นจุดอื่น
ก็มีมีเราเรามีดำเนินการอยู่แล้วนะครับก็ฟ้อง
เพราะเป็นมันเป็นเรื่องของทางยุทธการของฝ่ายตำรวจนะครับ
แต่จะนำเรียนว่าโดยหลักคิดแล้วในการปฏิบัติ
หลักคิดก็คือว่าเรารักษาความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
รวมถึงในเรื่องของการระวังภัยไม่ให้บุคคลที่สามหรือมือที่สามนะครับ
ที่ อาจจะมีการอาศัยช่วงจังหวะนะครับในการที่จะเข้ามาทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปซึ่งเอง
ก็ต้องฝากฝากพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
แล้วก็ฝากผู้ที่จะมาทำบุญด้วยก็ช่วยแผ่เมตตาครับ
เราเราดำเนินการเพื่อที่ทำให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ให้การประชุมนั้นผ่านไปด้วยความเรียบร้อยมากที่สุดครับ
ก็เป็นเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ ในการประชุมนั้นก็ได้มีการเน้นย้ำกันในเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าเราอยากที่จะให้การชุมนุมนั้นเกิดความปลอดภัยกับผู้ชุมนุม

เพราะฉะนั้นถ้าปกติรถยนต์ติด
ถ้ามีการมีการชุมนุมครับ
หรือการรวมตัวของพี่น้องประชาชนจำนวนมาก
อันดับแรกเราต้องมาดูเรื่องการจราจร

ว่าถึงแม้ท่านไปตามศูนย์การค้าก็ดี
ท่านไปสถานที่ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่มีการชุมนุม

ที่รวมตัวของพี่น้องประชาชนแบบนี้
เราก็มีการหาข่าวในเรื่องของ